ว่ากันด้วยเรื่องของกลุ่มคนที่จะลงทะเบียน
เพื่อจะรอรับการฉีดวัคซีนไปแล้วแบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ถามว่าต้องไปลงทะเบียนไหน

เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด เมษายน

เพิ่มเพื่อนก็พิมพ์คำว่าหมอพร้อมเท่านั้นเอง

ภาษาไทยฮะหมอพร้อมสะกดตรงเลยเนี่ยนะครับ
และหลังจากนั้นท่านไปลงทะเบียนใช้งานนะครับ
ขอดูคลิปหน่อยได้ไหมฮะที่เป็นของหมอพร้อมนะฮะ
คลิปของไลน์หมอพร้อมมีไหมเอ่ย

คือเมื่อท่านได้เพิ่มเพื่อนในไลน์หมอพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ท่านไปลงทะเบียนใช้งาน กรอกเลขบัตร สิบสาม หลัก
คือบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของท่าน ให้ถูกต้อง ค่ะ
จากนั้นนะฮะก็จะมีขึ้นหน้ามาต่างมากมายนะคุณนะ
คุณอาริยาช่วยกันอธิบายหน่อยครับ

เขาก็จะให้กรอกเป็นชื่อนามสกุล
แล้วก็เป็นเลขประจำตัวบัตรประชาชน
แล้วก็ให้บอกว่าอยู่ที่จังหวัดไหน

คุณผู้ชมคือด้วยความที่จริงเขาก็มีข้อมูลอยู่ในระบบแล้ว
อย่างตอนที่ดิฉันกรอกไปเนี่ยมันขึ้นบอกว่าแจ้งเตือน
คือกลุ่มเป้าหมายฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ระยะนี้
คือหนึ่งผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
สองคือบุคคลที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรค
หากท่านเป็นกลุ่มเป้าหมายในระยะนี้แต่ไม่พบชื่อ
ให้ติดต่อหน่วยบริการที่ท่านมีสิทธิ์รักษา

เอาเป็นว่าคุณเข้าไปนะคุณดูรายละเอียดเลย
แล้วก็คุณเข้าไปตรงจุดที่บอกว่าหมอพร้อมลงทะเบียนใช้งานหมอพร้อม
นั่นก็หมายถึงว่าคุณไปลงทะเบียนในการที่ใช้งานก่อน
แล้วก็ไปลงทะเบียนที่จะรับวัคซีนเนี่ย
ที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนต่างนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเข้าไปสู่การยินยอมให้หมอพร้อมส่งการแจ้งเตือนหรือไม่
แล้วก็รับฟังคำชี้แจงในการรับวัคซีนโควิดสิบเก้า
แล้วก็เข้าไปกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก
หลังจากกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็รอ
รอให้ทางหน่วยงานเขาตรวจสอบว่าท่านมีสิทธิ์ในการรับวัคซีน
นี่คือขั้นตอนที่ท่านเข้าไปในไลน์หมอพร้อม

คุณผู้ชมฮะเมื่อท่านเข้าไปกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวสิบสามหลักแล้ว
ขั้นตอนต่อไปคือไปจองฉีดในวันเวลาที่สะดวก
อาจจะเลือกโรงพยาบาลที่รักษาตัวก็ได้

ศูนย์การค้าที่จังหวัดต่างจัดตั้งขึ้นก็ได้
เขามีให้เลือกในรายละเอียดนี่แหละครับ
หากต้องการจองคิวฉีดแทนคนในครอบครัว

เข้าไปในช่องแก้ไขข้อมูลส่วนตัว
ดเพิ่มบุคคลอื่นเข้าไปได้ไม่จำกัด
เพื่อจองให้พ่อแม่หรือว่าญาติที่เป็นผู้สูงอายุก็ได้

ที่เข้าไปเพิ่มเพื่อนในไลน์ออฟฟิเชียลได้

เขาบอกท่านสามารถไปจองคิวรับวัคซีนได้
โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือติดต่ออสมเลยนะ

รองรับคนลงทะเบียนจำนวนมาก
เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม

จะทำให้ไลน์ล่มหรือเปล่า

ว่าคนจะเข้าลงทะเบียนในวันแรกหนึ่งพฤษภาคมเนี่ย
หมื่น คนต่อวินาทีเลยนะครับ
ดังนั้นมีการเตรียมระบบรองรับประมาณ ห้า เท่า
คือ หนึ่งแสนคนต่อวินาทีเลยเขาบอกแบบนี้
แล้วก็ตัดฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นออกก่อน
เพื่อให้ระบบนั้นเร็วขึ้นและไม่หน่วงด้วย

คนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเนี่ย
ในระยะที่จะให้ฉีดให้ลงทะเบียนกัน
ก็คือกลุ่มของผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มผู้มีโรคเจ็ดโรค
เป็นโรคเรื้อรังขอให้ท่านอย่าเพิ่งเข้าไปลงทะเบียน
คือใช่เมื่อกี้ที่ดิฉันบอกไงคะมันจะขึ้นคำเตือนมาข้างหน้าเลย
คือบอกเลยว่าถ้าเกิดท่านไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายในระยะนี้นะ
ขอความกรุณาจองคิวฉีดในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป
ใช่นะฮะขอให้กลุ่มนี้ก่อนกลุ่มโรคเรื้อรังเนี่ย

ใช่ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งประชาชนทั่วไปอายุ
ถึงห้าสิบเก้า ปีอีก สามสิบเอ็ด ล้านคนนู่น กรกฎาคมนู่น
กรกฎาลงทะเบียนแล้วก็จะไปเริ่มฉีดวัคซีน
คือสิงหาหกสี่นะคะคุณผู้ชม
เข้าไปนะคุณนะนะครับเข้าไปเพิ่มเพื่อนเอา
เสิร์ชหาหมอพร้อมจากนั้นท่านก็เข้าไปดูรายละเอียด
รีบเพิ่มเพื่อนก่อนนะคะเป็นอันดับแรกเลย
แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังเนี่ย
พฤษภาคมนี้ก็ไปกดลงทะเบียนได้เลย

แก้ไขข้อมูลอะไรต่างนานาด้วยนะครับ
แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับโควิดทั้งหมดเลย
เป็นประโยชน์มากนะฮะ ใช่ค่ะ